ใส่บาทเสร็จปุ๊บเดินหันหลังเก็บข้าวเก็บของตะก้าจะขึ้นรถ
รถของเธอคือมินิจอดอยู่ค่ะรถคันที่อยู่ตรงกลางภาพเนี่ย
กระซิบนิดนึงแล้วลั่นไกลสามทีปั้งปั้งปั้ง
เสียชีวิตคาที่ นะฮะคนใช้ที่เป็น ที่มากับเธอเนี่ยพยายามช่วยแต่ก็ช่วยไม่ทัน
แล้วเธอก็เสียชีวิตในวัดเลยนะครับใส่บาทเสร็จปุ๊บหันหลังจะขึ้นรถ
โดนยิงเลย นะอันนี้คือกล้องวงจรปิดภายในวัดนะนิมมานนรดีแถวบางแคนี่แหละครับ
เมื่อวานตีห้าสี่สิบนะฮะผู้หญิงคนนี้เข้าไปใส่บาท
ตัวเองก็ใส่บาทอยู่คนร้ายอาศัยจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้ใส่บาทเสร็จ
เดินกลับไปที่รถคนร้ายลงจากรถปรีเข้าไป
จังหวะนั้นเราจะเห็นแล้วว่าเขาทำท่าเหมือนกระซิบ
พูดอะไรใส่หูผู้ตายบางอย่างแล้วก็ลั่นไกลไปสามนัด
ทำให้คุณลินระดาเสียชีวิตคาที่นะฮะแม่บ้านเองพยายามจะช่วย
นะฮะเอาโต๊ะทุบอะไรแต่ก็ไม่ทันหรอกครับคนร้ายเนี่ยก็ยิงใส่ขู่ไปอีกหนึ่งนัดแต่กระสุนไม่ถูกแม่บ้านนะครับ
นะฮะพระที่รับบาทจากผู้ตายเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เพิ่งจะใส่บาทกันไปอะ
เขาบอกผู้ตายชอบทำบุญมากจะมาสัปดาห์หนึ่งสามสี่วันล่ะครับ
มากับแม่บ้านนี่แหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าอุกอาจมาก
เพราะคนร้ายก่อเหตุได้ถึงในวัดไม่กลัวบาปไม่กลัวเวรกรรมเลย
หน้าพระด้วยนะฮะต่อมาเนี่ยตำรวจได้ปากคำจากแม่บ้าน
เชิญตัวแม่บ้านไปคือนางมณีรัฐศรีธรราช เป็นแม่บ้าน
นะแล้วก็เป็นเพื่อนหญิงคนสนิทของผู้ตายด้วยมาสอบปากคำนะฮะ
ก็สอบกันอยู่สี่ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยต้องตกใจมากเลยเพราะว่า
มสังหารครั้งนี้มันมันเกิดขึ้นจากที่เรื่องราวของความรักจากผู้ตาย
แล้วก็อดีตแฟนเก่าซึ่งเป็นสาวธอมนะฮะไปฟังครับ
ไม่รู้อะไรเลยค่ะไม่ไม่เคยมาถึงนี่คนร้ายเข้ามาเหนียวคอยิงหรือว่ายิงจากที่ระยะไกล
คือตอนนั้นงงไปหมดคือจำอะไรไม่ได้
แม่บ้านบอกงงมากเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะครับ
ไม่รู้ว่าปมที่มันเกิดขึ้นจริงมันเกิดจากอะไร
แต่ตำรวจเนี่ยเขาทราบมือยิงแล้วเพราะว่าจังหวะที่คนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุแล้วแม่บ้านเห็นเนี่ยแม่บ้านจำได้ว่าคนนั้นน่ะลักษณะเหมือนสาวธอม
แล้วสาวธอมที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายก็มีอยู่คนเดียว
ตามไปจับกลุ่มได้คือสิบตำรวจตรีหญิงสิริวัลสำเร็จสิน
เป็นถึงผู้บังคับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าของด่านตรวจคนเข้าเมือง

หลังก่อเหตุเจ้าตัวขับรถหนีไปที่บ้านเกิดที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
สุดท้ายมามอบตัวเองให้พ่อกับแม่พาไปมอบตัวกับตำรวจที่สภศรีประจัน
เพราะว่าเหมือนจะสำนึกผิดกับสิ่งที่ก่อไป
ตอนบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานตำรวจคุมตัวสิบตำรวจตรีหญิงสิริวัลไปสอบปากคำที่พื้นที่เกิดเหตุคือพื้นที่ของสนภาษีเจริญนะฮะเจ้าตัวสารภาพก่อนหน้านี้อยู่กินกับผู้ตายในแฟลตตำรวจ
ระยะหลังมีปากเสียงกันบ่อยถึงขั้นกับเลิกลากันไปแล้วก็ถูกทวงทรัพย์สินที่เคยให้กัน พร้อมถูกผู้ตายข่มขู่ว่าจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับผู้บังคับบัญชาด้วย
ก็เลยโกรธแค้นขึ้นมาถูกบอกเลิกถูกทวงของถูกขู่อะไรแบบนี้นะฮะนะฮะ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ส่งสารฝากขังทันทีโดยที่ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะเขาเองก็สารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ ค่ะ